ภาพเหตุการณ์ระทึกกันหน่อยเหตุการณ์เกิดขึ้น
คุณผู้ชมมันมีเรือประมงกำลังจะถูกยกขึ้นมาจากทะเล
แล้วมีรถเครนสองคันนะฮะกำลังใช้สลิงยกเรือขึ้นมา
แต่ปรากฏว่ามันมีสลิงของฝั่งหนึ่งมันขาด
ทำให้เรือนั้นมันก็ลงน้ำไปแล้ว
เคนคันหนึ่งก็ถูกลากลงน้ำไปด้วยไปดูพร้อมกันเลยครับ
โอ้ยกลายเป็นว่าลงทะเลทั้งคันเลยอะ
ดูอีกทีนะฮะแล้วจะดูในวงกลมสีแดง
เพราะว่าโชคดีที่คนขับรถเคนเขาสามารถที่จะกระโดดลงมาจากรถได้ทัน
อาจจะถึงขั้นกับเสียชีวิตได้ นะครับ ค่ะ
คนขับรถเคนนะครับอันนี้คือสะพานปูนในอำเภอเมืองที่ปัตตานี
ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะรถเคนสองคันกำลังยกเรือประมงขึ้นมา
มันขาดก่อนแต่มันดันรั้ง
คนขับสติดีครับเปิดประตูกระโดดออกมานะ
แล้วชาวบ้านก็เข้าไปดูกันช่วยกันประถมพยาบาล

เพราะว่ามันก็ทั้งเรือทั้งรถนะฮะใช่ค่ะนะ

ไม่มีใครคิดว่าอุบัติเหตุแบบนี้จะเกิดขึ้นนะคะ
สภาพคนที่เขาไปยืนดูบนสะพานปลาก็คือมองไปข้างล่างไม่รู้จะทำยังไง
ไม่รู้จะทำยังไงฮะ ครับ สุดวิสัยจริง